ช่วงนี้ไปต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
ก็เปิดตัวทีมพร้อมกับชุดแข่งขันใหม่
ก่อนที่จะสู้ศึกฤดูกาลสองพันสิบเก้าค่ะ
ก็ทุ่มงบประมาณ สามสิบ ล้านบาทนะคะ
เป้าที่จะกลับมาประสบความสำเร็จ

ขณะที่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกก็ขอเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นอย่างน้อยค่ะ
ต่อกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

ยศพัฒน์ปาคำนะคะกับจันทิราขวานอกไทยหนึ่งค่ะ
ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับภาวรรณจันทรวิชัย
และทักษริดาสิ่งเชื้อทีมไทยสองนะคะ

พิชากรนราธรค่ะกับพานุพงศ์ฐานันนะคะ

ในเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ใกล้จะแข่งขันกันแล้วค่ะ

ถ้าเกิดว่าไทยชนะก็จะได้เข้าไปชิง
แข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ
แต่ถ้าเกมแรกแพ้ก็จะชิงอันดับที่สาม
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง